จะได้กลับมานั่งบริหารประเทศ

วางมือทางการเมืองไปแล้ว เขาเออนี่เขาอย่างนี้แล้ว ล้างมือใน

ที่เขาเอาสวในสายของประยุทธ์เนี่ย

จนได้เกินไปต้องร้อยกว่าคนเนี่ยเขาต้องการแค่สามเจ็ดห้า

เป็นสวสายประยุทธ์หมดเลย

เขาจะให้ประยุทธ์คุมกลาโหม
ประยุทธ์สกัดประวิตรไม่ให้ได้เป็นนายก
แล้วนี่บริหารประเทศยังไงรู้ป่ะ

ประยุทธ์ผ่านเศรษฐา เพราะทักษิณยอมทุกอย่าง
ตอนนี้ทักษิณเห็นไหมไม่ต้องติดคุกแล้ว

ไปตามที่แม่วินิจฉัยเข้าใจไหม

พลเอกประยุทธ์จะกลับมาคุมกระทรวงกลาโหม

แม่บอกว่าแม่วินิจฉัยมาแล้วว่าทั้งหมดเนี่ย
เขาผ่านการดีลมาเรียบร้อยแล้ว

คอมเมนต์มาได้นะคะมาคุยกันหน่อยนะคะ